มาอีกแล้วค่ะเรื่องราวบนท้องถนนนะคะคุณจะทะเลาะอะไรกันมาไม่รู้แหละแต่คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้เพราะถ้าทำแบบนี้เนี่ยข้อหาทำให้เสียทรัพย์อยู่ไม่ไกลเอื้อมจากท่านเลยนะคะ
ครับ ผู้ชายคุณผู้ชมขับรถมีขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะตามไปประกบรถเก๋งสีแดงแล้วก็ไปถีบกระจกมองข้างของเขาอะค่ะมีคลิปให้ดูด้วยเชิญค่ะ
ไล่แล้วครับไล่แล้วครับ ดูนะครับ

ถีบแล้วครับถีบแล้วครับกระจกหักครับหนึ่งข้าง มอไซค์ไปต่อ

พลเมืองดีทำหน้าที่ได้เต็มสิบไม่หักสักคะแนนเลยนะคะไปต่อ

หมายถึงคนที่เป็นคนก่อเหตุ

เป็นหลักฐานตำรวจตามด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้

ก่อนถึงแยกไฟแดงวัดยานตรงหน้า

พยายามที่จะกระชากประตูรถ

แต่รถเก๋งขับออกไปอย่างรวดเร็ว
วัยรุ่นเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่ตามไปค่ะพอผ่านแยกไฟแดง
น้องจับเต่าจนมาถึง

ใช้เท้าถีบกระจกมองข้างของ

พลเมืองดีพยายามที่จะติดตามถ่าย
แล้วก็ไปดูป้ายทะเบียน

พบว่ารถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุเนี่ย
ขี่ลงไปยังชายหาดบางเสร่
แล้วขับย้อนสอนขับย้อนสอนมานะคะ

แล้วก็เข้าซอยที่

จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นท้องที่รับผิดชอบของ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารับทราบแล้ว
ก็ยังไม่รู้ว่าคู่กรณีเขามีปัญหาอะไร